ผมชื่อเด็กชายบุรพา นามสกุลเกตกร เรียนอยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนบ้านห่วงปลาไหลสิงหวิทยา
จังหวัดพิจิตร ครอบครัวผมอยู่กันทั้งหมดเจ็ดคน มีพ่อมีย่า มีพี่น้องทั้งหมดห้าคนครับ
เมื่อก่อนพ่อผมหว่านปุ๋ยย่ำเชือกฉีดยาครับ ได้เงินวันละสองร้อยห้าสิบครับ กินทั้งหมดเจ็ดคนครับ
บางทีกินบางทีก็ไม่พอบางทีก็ไม่มีครับเวลาก็ไม่มีกินก็สอยมะละกอตามส้มตำ
เคยอดหยากมากเลยครับสามสี่วันนะครับหิวมากเลยครับแบบไม่มีอะไรกิน
เคยจนมีไข่สามใบ ปอกกินทั้งหมดเจ็ดคน
ผมมีลูกทั้งหมดห้าคนครับ คนที่หนึ่งแกเป็นโรคสมองช้าครับ
คนที่สองนี่แกก็เป็นโรคทางสมองเหมือนกันครับแล้วก็มือไม้แกอ่อนครับไม่มีแรง
คนที่สามก็คือกฎครับ ส่วนคนที่สี่นี่สติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ก็ต้องไปเรียนกับพี่สองคนนะครับ
คนที่ห้านี่ก็อยู่กับน้องกฎนะครับเรียนอยู่กับน้องกฎ
เมียผมก็เลิกลากันไปครับ ก็เมื่อสามเดือนที่แล้วครับผมเกิดอุบัติเหตุครับ
ผมขับรถอีโก้งไปครับแล้วบรรทุกถังน้ำพันลิตรไปครับประมาณตันกว่าครับ
ขับไปถึงประมาณกลางทางอะครับสลี่รถบรรทุกถังน้ำอะครับมันหักครับ
มันหักลงมาถังน้ำก็เลยทับครับพอทับปั๊บไม่ถึงหนึ่งนาทีครับผมก็สลบเลยครับ
แล้วก็มีคนมาช่วยครับยกกันไปสิบคนก็ไม่ขึ้นครับ
พอดีมีอีกคนนึงตั้งสติได้ครับ ก็เลยคว้ามีดหวดมาฟันถังน้ำให้น้ำออกครับ
เฮือกสุดท้ายผมก็ดันตัวเองขึ้นจากคันอีโก้งครับแล้วก็ลงมานอนอยู่กับถนนปวดท้องเลยครับหายใจไม่ออกครับ
พอไปถึงโรงพยาบาลครับหมอบอกว่ามีเลือดออกในช่องท้องครับ
ตับฉีกกระเพาะฉีก แล้วก็ลำไส้ฉีกครับ
ต้องพาส่งโรงพยาบาลจังหวัดพิจิตรครับหมอบอกว่าทำงานหนักไม่ได้แล้วครับ
ตอนที่ลูกชายเกิดอุบัติเหตุก็คิดว่าลูกตายแน่แล้วหลานฉันจะเลี้ยงไงไหวอะไร
คิดดูข้ามไปซื้อยาลม เอามากิน ใจมันจะขาดก่อนลูกอีก
บอกร้องไห้แอบร้องไห้ลูกไม่รอดแน่ไม่รอดแน่

ตอนผมเจ็บมาแกก็ช่วยป้อนข้าวป้อนน้ำครับ
ช่วยดูแลช่วยงานบ้านทุกอย่างครับ

น้องกฎแกเป็นคนนิสัยแบบว่า

สงสารพ่ออยากช่วยเหลือพ่อ
สงสารลูกครับที่เห็นอดอยากอะครับ

เพราะผมก็ลำบากกันมากไม่มีอะไรกินเลย

เห็นพวกพี่น้องอดอยาก
ผมก็เลยไปรับจ้างห่อฝรั่ง
มีผมแล้วก็น้องสุดท้อง
นี่ครับที่ผมพาน้องไปหอฝรั่ง
ไปตั้งแต่เช้าครับถึงกลางวันก็พักครับ
พักเสร็จก็ทำต่อทำต่อถึงเย็นแล้วกลับบ้านครับ
ได้เงินวันหนึ่งก็ สองร้อยมั่งสองร้อยห้าสิบ
บ ร้อยห้าสิบ มั่งเขาจ้างครับ
พอได้เงินมาก็ไปซื้อกับข้าวกินครับ
เราสองคนจะช่วยเหลือที่บ้านครับ
ความฝันของผมอยากพาพี่น้องไปกินหมูกระทะครับ ไม่เคยไปกินเลยครับ
ผมอยากให้พี่น้องกินอร่อย
นั่นคือภาพชีวิตของหัวหน้าครอบครัวที่ชื่อว่ากรด
ก็จะมาดูเรื่องราวของเขากันต่อไปนะครับ
ดูสิว่าวันนี้เราจะช่วยเขาได้แค่ไหน
แล้วเขาจะต้องการเงินเท่าไหร่

สู้เพื่อเจ็ดชีวิตในครอบครัวครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

ปีเรามีพี่น้องทั้งหมดห้าคนเราเป็นคนกลางนะครับเป็นคนที่สามนะครับ
วันนี้มากันทั้งครอบครัวเลย นะ ตอนนี้อยู่ทางด้านล่างแล้วนะครับ
ขอต้อนรับนะครับคุณพ่อคุณย่าแล้วก็พี่น้องอีกสี่คนของน้องกรดนะครับสวัสดีครับ

จะถามกฎก่อนว่าเราเริ่มที่จะต้องทำงานดูแลครอบครัวมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่

ปีหนึ่งตอนที่พ่อเขายังไม่เกิดอุบัติเหตุพ่อเขาก็เป็นหัวหน้าครอบครัวไปหาตังค์เราก็ช่วยงานบ้านไหมนะตอนนั้น
ช่วยครับ บ้านล้างจานครับ ก็ช่วยอยู่แล้ว วันที่พ่อเกิดอุบัติเหตุแล้วพ่อไปโรงพยาบาลคนเขามาเล่าให้ฟังว่าไง
บอกว่าพ่อโดนทับพ่อโดนกระติกพันลิตรทับ ผมก็เลยร้องไห้ อืม
ภาพแรกที่กดเห็นพ่ออยู่ที่โรงพยาบาลพ่ออาการเป็นไง

คือคุณพ่อเนี่ยปกติทำงานได้รายวัน

ยุบเลยอะหลายคน
ทำไมเราถึงได้รู้ว่าเราต้องไปทำงาน
เพราะว่าไม่อยากเห็นในครอบครัว ลำบาก
อดหยากไม่มีกินใช่ไหม ครับ
สิ่งแรกเลยที่ไปทำรับจ้างทำอะไรครับ

บางทีก็สองร้อย สองร้อยห้าสิบ บางทีก็ร้อยหนึ่งครับ
อันนี้เราไปติดต่อเขาเอง
หรือว่าคุณพ่อติดต่อให้ไอ้ที่ไปทำหอฝรั่งเนี่ย

ย่าห่อประจำสิบหกไร่มีสองคน
ประจำตอนนี้ก็นำเขาไปช่วย
ครับได้ ตังค์ แล้วก็ไปซื้อข้าวสารแล้วก็น้ำปลาพ่อเขา เจ็บแล้ว

เอามาเจียวเอาน้ำมันไปใช้แล้วก็กินกากที่เหลือ

เข้าใจสภาวะของความลำบากนะคะ
แล้วก็อันนี้อายุน้อยเหลือเกิน มีคนที่ต้องดูแลหลายคนมาก
คุณย่าเองเนี่ยก็อายุเยอะแล้วด้วยก็ทำงานหนักดูออก
คุณพ่อเองนี่แค่นั่งเนี่ยก็ดูค่ะปวดหลังแล้ว
ภาระก็เลยต้องมาอยู่ที่เขาที่จะต้องดูแลทุกคน
เขาเรียกว่าสมบูรณ์ที่สุด
สมบูรณ์ที่สุดด้วยวัยสิบสองปีนะ
ถามอย่างนี้ดีกว่าเคยหิวสุดไหม?

เขาแบบไม่มีอะไรกินเลยทรมาน

วันนี้กินแต่น้ำ ข้าวไม่ได้กินเลย

สงสารครับสงสารพี่น้องพี่น้อง
แล้วเราอะเราก็ไม่ได้กินเหมือนกันเนี่ยครับ

ไม่ได้กินข้าวแค่มื้อเดียว

วันนี้มันหกเจ็ดมื้อนะครับ
โกรธอะไรทำให้โกรธตัดสินใจชวนภูไปทำงานด้วยกัน
เพราะว่าไม่มีอะไรกินก็เลยไปรับจ้าง
ทีนี้ก็จะทิ้งเขาไว้บ้านก็ไม่มีคนดูใช่ไหม
คือไม่ได้อยากชวนไปหรอกจะเอาน้องไปเลี้ยงที่ทำงานถูกเปล่า

คนที่จ้างก็บางทีก็เลี้ยงพวกน้ำ
เขาให้อะไรให้เรากินบ้างนะ
คุณพ่อตอนนี้เรียกได้เต็มไหมคะว่าคนนี้เขาคือหัวหน้าครอบครัว

คุณพ่ออยากบอกอะไรกับลูก
อยากขอบคุณลูกครับที่ ทำหน้าที่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องพ่อได้ครับ

กรดพ่อเคยพูดขอบคุณเรามาก่อนไหม

งั้นวันนี้กรดต้องตั้งใจให้ดี

กับสิ่งที่กรดกำลังจะทำบนเวทีรายการของเราร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เดี๋ยวคุณป่านุ่มจะถามกรดว่ากรดอยากได้เงินไปเป็นทุนสู้ชีวิตเท่าไหร่
มารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตเนี่ย
กฎต้องการเงินเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตเท่าไหร่

หกหมื่นบาท
รถจะเอาเงินหกหมื่นไปทำอะไรบ้างครับ
เอาไปเลี้ยงครอบครัวพ่อและย่าครับ

คุณพ่อติดหนี้ทกศอยู่เท่าไหร่คะ

อันนี้เป็นตอนก่อนเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดแล้วครับ

ก็กู้มาซื้อรถแล้วก็มาปรับที่แล้วก็จะจะลงสวนกล้วยครับ

แล้วที่ไม่ได้ทำครับ ปรับมันเป็นที่มันเป็นไดอะครับ
ปรับยังไงก็ไม่เสมอและเป็นดินทรายครับเก็บน้ำไม่อยู่

ก็เลยเหลือแต่รถไอ้อีแตนนั้นเอาไว้รับจ้างเขา ครับ

มีหนี้อยู่สองแสนมีลูกอีกห้าคนมีแม่คนนึง
กินข้าวกับเกลือบ้างน้ำปลาบ้างอดข้าวสถิติสูงสุดคือสามวันโดยที่ไม่มีอะไรกิน

หกหมื่นบาทของกรดเนี่ยนะครับกรดต้องร้องเพลงสี่เพลง

มันจะทำให้ ครอบครัวเราสบายขึ้นนะ

กับสามตัวช่วยพร้อมไหม

มาดูกันนะครับมาถึงเพลงแรกกันเลยครับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ
นี่คืออินโทรเพลงแรกของกฎครับ ฟังไปแล้วรู้จักเพลงนี้ไหมครับ รู้จักไหมครับ ชื่อว่าเพลง รู้ครับ คำแพงครับ

นี่เป็นเพลงแรกก็จริง ตัวช่วยสามารถใช้ได้ให้เวลาตัดสินใจให้เวลาคิดก่อน
น้องกรดเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน

จงรักษาความดีนี้ไว้
อยู่ในใจของเรา ตราบจนเราโตเป็นผู้ใหญ่ก็จงรักษาความดีนี้ไว้ อย่าให้สิ่งอื่นใดมาพรากความดีที่มีอยู่ในใจของเราไปได้ พี่เป๊กขอให้กรดโชคดีและมีสมาธิคว้าเงินตามที่กดตั้งเป้าไว้ให้ได้ ครับ สู้ๆนะครับ ครับ
ถึงเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง

โชคดีครับ
เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออ้าย
เจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย อ้ายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน
ของหากสองคนโลดตอนนี้โชคดีให้เป็นของเจ้า

น้องก็คือว่า
บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนาง

เฮ็ดที่ปานใดเจ้ากะ
เป่าหัวตา น้อง

อย่าไกล ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยิน บ่
เป็นจังใดน้อความหัก ปานถือกับดักหัดหัวใจ
ติดกับดักหักคนเดียว ออกบ่ได้
ย โอ้ยขอเสียงหน่อยเร็ว
เราได้ยังไงน้องกฎเนี่ย ซ่อนรูปนะเรา
เห็นงิมเงียบร้องเพลงโอ้โหท่าทางออกทั้งตัว
ไม่เคยมีผู้แข่งขัน
คนไหนเป็นอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะสงวนถ้อยคำกลัวร้องผิด
มันก็ต้องมีแบบคนแรกแบบนี้ก็ต้องมีบ้าง

เราเคยไปร้องให้ใครฟังกันบ้างแล้วเนี่ยร้องร้องเนี่ย
โรงเรียนบางบุญนาคครับร้องได้ได้เหรียญทองครับ
งั้นเดี๋ยวมาฟังเฉลยกันนะนะลูกนะ
อ่า มาดูกันนะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้แบบนี้กรด

เพลงคำแพงแซคชุมแพร

ไม่คิดว่าเด็กอายุสิบสองนี่จะร้องได้

เพลงดังแต่ว่าภาษามันยากมากจริง
แป๊บเดียววันนี้ได้หนึ่งหมื่น
เพลงแรกตัวช่วยไม่ได้ใช้เลย

นี่คือครั้งแรกในชีวิตของกรด
อายุสิบสองปีหัวหน้าครอบครัวที่หาเงิน

อยากพาพี่น้องไปกินหมูกระทะครับ

ทำไมถึงอยากพาพี่น้องเราไปกินหมูกระทะ
เพราะว่าไม่เคยกิน

พี่กีจะพาทั้งหมดเนี่ย

กินหมูกระทะที่เราฝันไว้

วันนี้

วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับลาคุณผู้ชมเลยนะครับสวัสดีครับ

เก่งมาก
คุณหมอบอกว่าอะไรเราพังมั่งคะข้างใน
ก็มีตับฉีกแล้วก็กระเพาะฉีก ไส้ฉีก
คือไส้ฉีกก็ตัดไส้แล้วก็ทำใหม่ทำใหม่หมดนะครับ
ได้ตังค์มาปุ๊บเขาให้ตังค์กรดเอาไปทำอะไรเป็นอันดับแรกเลย
ครับซื้อน้ำปลาครับ เอาไว้เวลาไม่มีกับข้าวก็กระทบใส่ข้าวแล้วก็กิน
เดือนหนึ่งคุณย่าใช้น้ำปลากี่ขวดที่บ้าน
โหลนึงอะถ้ามารวมกันหมดอะ
ฮักที่เจ้าให้มา มันมีค่าเกินกว่าโตอาย
อ้ายบ่เคยสิทำร้ายมัน พี่กรดกับพี่อาร์มใครร้องเพราะกว่ากัน